เด็กและถุงขนมเด็กและห่อขนมเป็นของคู่กัน
ทีนี้มีเด็กชายคนนึงค่ะคุณผู้ชมน้องเนี่ยนั่งกินขนมอยู่
แต่ปรากฏว่าโอ้โหลมพัดมาแล้วพัดตัวถุงขนมปลิวออกไป
ออกไปใกล้ถนนมากๆนะคะคุณแม่วิ่งตามกะว่าจะคว้าลูก
กลัวว่าลูกจะโดนรถชนสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุจริงค่ะ
แต่ไม่ใช่เด็กที่โดนชนเป็นใครลองดูค่ะ
คือถ้าตัวผู้ปกครองไม่วิ่งไปเด็กก็โดนอะ
ค่ะใช่พี่ก๊อฟคือคุณแม่กลายเป็นผู้เคาะร้ายโดนรถชน
นี่คุณผู้ชมดูไล่ตามลูกชายโอ้โหสุดท้ายมอเตอร์ไซค์มา
ตอนแรกชมพู่คิดว่ามอเตอร์ไซค์ชนเด็ก
แต่จริงไม่ใช่นะคะมอเตอร์ไซค์ชนคุณแม่
คุณแม่ล้มกองอยู่กับพื้นคนขี่มอเตอร์ไซค์เองรถก็ล้มถลายไปกับพื้น
เจ็บสองคนคือคุณแม่และคนขี่มอเตอร์ไซค์
ส่วนคนที่ปลอดภัยคือเด็กค่ะพี่

ถุงขนมเป็นเหตุแล้วก็ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านค้าค่ะ
ในพื้นที่ตำบลหนองเสม็ดเมืองตราดนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บ่ายสองครึ่ง
ทีนี้หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็ไปประถมพยาบาล

คุณแม่คือนางสาวกมลชนกวัยสามสิบสามปีเธอบาดเจ็บที่ศีรษะ
มีแผลตลอกตามร่างกายคือถลอกเต็มตัวเลยอะค่ะ
ส่วนคนเจ็บอีกคนเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นายมาโนธวัยหกสิบหกปี
คือเขาก็มีบาดแผลตามร่างกายมอเตอร์ไซค

ออกมากลางถนนคือผมพยายามหลบหักหลบแล้ว
แต่สุดท้ายหลบไม่พ้นพุ่งชนคนเป็นแม่ที่วิ่งตามมาคว้าลูกนะคะ
ขณะที่คนเห็นเหตุการณ์บริเวณจุดเกิดเหตุเจ้าของร้านค้า
เขาก็บอกว่าตัวคุณแม่เนี่ยเหมือนกับพาลูกวัยสี่ขวบลูกชายเนี่ยมาซื้อขนมอยู่
หลังจากนั้นเหมือนกับลมมันพัดแรงค่ะพัดถุงขนมเนี่ยปลิวไปที่บริเวณใกล้ถนน
คุณแม่ก็วิ่งตามกลัวว่าลูกจะถูกรถชนสุดท้ายคนที่เคาะร้ายถูกชนกลายเป็นคุณแม่
เจ็บทั้งสองรายอะหลังจากนี้ก็คงจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ ครับ